คุณผู้ชมไปต่อกันที่เหตุการณ์เกิดขึ้นในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตำรวจไปเจอศพนิรนามเป็นชายอายุสักประมาณสามสิบปีได้นะคะ
เสียชีวิตในลักษณะแบบถูกใส่กุญแจมือแล้วก็เอามือเนี่ยไขว้หลัง
แล้วศพเนี่ยถูกนำมาทิ้งไว้ที่เนี่ยค่ะเป็นท่อระบายน้ำ
ตำรวจคาดว่าผู้ตายน่าจะถูกอุ้มฆ่ามาจากที่อื่น
แล้วก็นำศพมาทิ้งหมกท่ออยู่ในนี้
ตำรวจสภ.ชะเมาอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังมีคนไปพบศพคนถูกฆ่ายัดท่อระบายน้ำ
อยู่ที่ทางเข้าที่เกาะสร้างประตูระบายน้ำคลองท่าเรือหัวตรุษ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้ชายค่ะอายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีได้
อยู่ในชุดกีฬากางเกงขาสั้นสีดำแถบส้มขาวใส่เสื้อแขนสั้นสีเขียวแขน
นอ่าแขนสีเขียวแขนดาอ่าขออภัยนะคะใส่เสื้อแขนสั้นสีเขียว ลอยอืดอยู่ในท่อนะคะสภาพศพเนี่ยตอนไปเจอเนี่ยนะคะมีรอยกระสุนปืนไม่ทราบชนิดยิงเข้าที่ศีรษะ
ลักษณะถูกเจาะยิงแบบระยะเผาขนเลยนะคะไม่มีหลักฐานในตัวผู้ตาย
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ วัน
คุณผู้ชมรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายขณะที่เสียชีวิตเนี่ยอย่างที่บอกไป
เขาสวมใส่ชุดกีฬามีหนวดเครานะคะตัดผมเกลียนด้านข้างไว้ผมยาวด้านหลังท้ายทอย
มีรอยสักเต็มแผ่นหลังเลยนะคะ
อันนี้รูปภัณฑ์สันธารของผู้ตายนะคะหากคิดว่าเป็นญาติหรือว่ารู้จักเนี่ยก็ติดต่อได้นะคะ
ทีนี้ไปสอบถามชาวบ้านที่พบศพคนแรกเนี่ยเขาบอกว่าไปเจอศพตอนที่เขาออกไปหาปลาไหลอยู่ที่คลองแห่งนี้
ตอนแรกเหลือบเหลือบไปเห็นสีเขียวๆมาแต่ไกลเลยคิดว่าอาจจะเป็นสุนัขลอยตายมาหรือเปล่า
พอไปดูใกล้ๆโอ้โหพังงะเลยค่ะเป็นศพลอยอยู่ในท่อก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
ตำรวจคาดว่าผู้ตายน่าจะเป็นคนจากนอกพื้นที่ถูกอุ้มมาจากที่อื่น
โดยใส่กุญแจมือไขว้หลังไม่ให้ขัดขืนก่อนจะนำไปยังที่เกิดเหตุ
แล้วก็เจาะยิงจนเสียชีวิตแล้วก็นำศพมายัดใส่ท่อระบายน้ำเพื่ออำพรางค่ะ
คนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยคาดว่าน่าจะมีมากกว่าสองคนใช้รถยนต์เป็นพาหนะ
เดี๋ยวตำรวจจะเร่งสืบสวนนะคะว่าผู้ตายเป็นใครเพื่อหาสาเหตุการตาย

ส่วนรูปภัณฑ์สันธารของผู้ตายเนี่ยคะหากคล้ายกับญาติของใคร
หรือว่าคนรู้จักก็ติดต่อสอบถามไปได้นะคะที่สภ.ชะเมานะคะ